หลังจากที่วันนั้นทราบข่าวเหมือนเราค่อนข้าง
ช็อกพอสมควร
ไม่ได้ไม่ได้ทำใจอะไรเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้

ตัวหรือว่ายังไง คือพี่เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมบอกว่าตัวเอง
เป็นอะไรไม่ยอมบอกว่าตัวเองป่วยทำไม

เราก็ต้องเจอกันอีกวันหนึ่งเนาะแต่ว่าเราก็ไม่เชื่อเหมือนกัน
ว่าไม่นะเมื่อคืนยังคุยกันอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนตอนกลางคืน
คือช่วงหลังๆเนี่ยพี่เขาไม่แสดงอาการอะไรให้เห็นเลยว่าเขาป่วยหรือ
คือคือแค่รู้สึกว่าพี่เขา อาจจะเพลียๆดูเหนื่อยๆเฉยๆค่ะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นอะไร คือจริงๆพี่ก็เป็นโรคหัวใจใช่ไหมคะ
คุยกับพยาบาลที่ดูแลรักษาพี่โก้โดย
ช็อกมากเพราะว่ามันทำอะไรไม่ถูกตอนนี้ก็ยังทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน
ก็ไอก็รักพี่เขาเหมือนคนในครอบครัวแล้วพี่เขาก็ใจกับ

ไอ้จากครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกันคุยกันเรื่องอะไร
กอดกันแล้วก็บอกว่าพี่เขาก็บอกว่าดูแลตัวเองด้วยนะน้อง อืม

ใช่เราก็บอกว่าเดี๋ยวเจอกันนะพรุ่งนี้ แล้วไอก็ถามว่าพี่เขาจะไปไหนต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพี่อยากกินอะไรกินยำเหรอมั้งอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันปกติ
แล้วหลังจากนี้ไอซ์มีเปลี่ยนผู้จัดการ ยัง ไงอะลูก เออ อย่าง ไงใครมาดูแลเราต่อจากนี้ไอ
ยังไม่มีเวลาเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้

ตอนนี้ก็ยังไม่มีค่ะ เพราะว่าเรายังไม่มีเวลาจัดเตรียมอะไรเลยก็เลย

มีช่วงหนึ่งที่เราโพสต์ถึง ว่าโจมตีเรา เออโดนบุลลี่

รู้สึก
ตอนนั้นเศร้าโอเคมากกว่า

หลายๆคนที่ที่เขาไม่ได้

ว่าหน้าตา baby เปลี่ยน
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี